ส่วนหมู่บ้านนี้ครับที่บุรีรำครับ

แล้วตายทั้งกลมก็คือตายทั้งที่ลูกอยู่ในท้องเนี่ย

ไม่มีวัดไหนกล้าเอาศพนี้ไปเผาเลยครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้ผ่าแยกแม่และลูกออกจากกัน

เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็หวาดภาวะแม้แต่วัดเอง

คุณนักข่าวทำยังไงดีอะวัดในหมู่บ้าน และหมู่บ้านอื่นๆแถวนั้นเนี่ย
ไม่กล้าทำพิธีเผาศพหญิงตายทั้งกลมเลย
คือถ้าไม่ผ่าแยกแม่และลูกออกจากกันเนี่ยไม่มีใครกล้าทำพิธีเลยครับ
ชาวบ้านก็กลัวไม่สบายใจเพราะถ้าหากว่าเผาไป
ทั้งที่ตายทั้งกลมไม่ได้ผ่าแยกกันเนี่ย เฮี้ยนแน่ๆ

อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านตั้งแต่โบราณโบราณนะ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับลงพื้นที่
ไปที่บริเวณบ้านที่เขาจัดงานศพ
ทางครอบครัวเนี่ยติดต่อไปที่สัปเหร่อ
ติดต่อหานายสุพันธ์ทองสุขและนายอนันต์สืบวงหรืออาจารย์แจ็คพันศพ
และอาจารย์พันธ์สับปะเรอ จากอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอละหารทรายนะครับ
ให้มาช่วยทำพิธีให้หน่อยในการผ่าเอาร่าง เด็กในท้องของผู้ตายเนี่ยออกมา
ผ่าเพื่อจะเอาร่างทารก พอผ่าแยกมาได้เอาเป็นทารกเพศหญิงครับ
แล้วอายุคันประมาณสี่เดือน แยกร่างลูกออกจากร่างของแม่
ผู้เป็นแม่เนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ คือตามความเชื่อแล้วก็เป็นประสงค์ของครอบครัวด้วยนะครับ ค่ะ
จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาได้ ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้ารับ
เอาร่างหญิงตายทั้งกลมไปเผา เขาจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนได้
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครับก็ทำพิธีสำเร็จแล้วก็ให้ครอบครัวและญาติเนี่ย

แล้วก็ ลูกในท้องที่ผ่าแยกออกมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
นิมนต์พระมาสวดทำพิธีที่บ้านแล้วก็เคลื่อนศพขึ้นรถไปที่วัด
วัดก็แนะนำเผาศพแม่เนี่ยที่เมนนะ
ส่วนศพของลูกเนี่ยอายุคันสี่เดือนเป็นน้องผู้หญิงเนี่ย
ให้เผาที่กองฟอนอยู่ด้านหลังเมน
สามีผู้ตายครับนายอัศวินบอกว่าเมียเขาตั้งท้องได้สี่เดือนเศษ
แต่ว่าตายด้วยโรคประจำตัว ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ตอนที่ไปรับศพเมียจากโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลก็ห่อผ้าขาวคลุมมา
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ทันได้สังเกต ตอนที่ไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ไม่ทันได้ดูว่าอ้าวเขาได้มีการผ่าแยกร่างของเมียและลูกออกจากกันหรือไม่อย่างไร
ศพมาถึงบ้านก็นำใส่โลงครับและติดต่อวัดในพื้นที่ก็จองเมน
เพื่อเตรียมจะส่งเผา ปรากฏว่าไม่มีวัดไหนกล้าเผา
พอรู้ว่าตายทั้งกลมและยังไม่ได้มีการผ่าแยกร่างแม่และลูกออกจากกัน
ติดต่อไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะครับขอให้โรงพยาบาลช่วยหน่อย
แต่ว่าโรงพยาบาลและคุณหมอเขาก็มีเหตุผลแล้วก็มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถจะผ่าได้
คือการผ่าลงมีดกรีดเนี่ยจะต้องมาจากว่า ญาติติดใจเคลือบแคลงสงสัยในสาเหตุการตาย
แต่นี่คือญาติเขาก็ยอมรับตั้งแต่แรกโอเคตายด้วยโรคประจำตัว
ไม่ติดใจสาเหตุการตายโรงพยาบาลก็เลยไม่สามารถจะผ่าให้ได้ครับ
เลยเป็นที่มาต้องติดต่อไปที่สัปเหร่อแล้วก็อาจารย์แจ็คพันศพให้มาช่วยทำพิธีให้
ในขณะที่ญาติผู้ตายครับยายสุพรรณ และอีกคนหนึ่งเป็นอสมประจำหมู่บ้าน
คุณชุติการก็บอกตรงกันว่านี่เป็นความ เชื่อ ที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณครับยอม ใจเย็นแล้วก็
ถ้ามีใครตายทั้งกลม ต้องผ่าเอาเด็กออกจากท้องแม่ก่อน ก่อนจะฝังหรือก่อนจะเผา
ถ้าไม่ผ่าแยกจากกันวิญญาณจะเฮียนเฮียนแบบคูณสองด้วย
วิญญาณแม่และลูกที่รวมอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ย หลายปีก่อนครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ค่ะ
มีผู้หญิงในหมู่บ้านตายทั้งกลมและเอาไปฝังในป่าช้าไม่ได้ผ่าเอาลูกออก
โอ้โหวิญญาณเฮี้ยนมากชาวบ้านบอกว่าโดนหลอกหัวโกรนเลย ก็เลยหวาดกลัวครับ
ต้องไปขุดเอาศพเนี่ยขึ้นมาไปขุดจากป่าช้าแล้วทำพิธีผ่าเอาเด็กออกก่อนจะเผา
หลังจากนั้นก็ไม่มีความเฮี้ยนเกิดขึ้นอีกอันนี้ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้นะฮะ
ถึงบ้านเลยแหละส่งคนทางบ้านให้ช่วยไปพาออกมันถ้าไม่งั้นจะร้องห่มร้องไห้นะ
แล้ววิญญาณเขาจะได้ไปผุดไปเกิด จ้า
ไม่เอาเอาลูกไปด้วยไอ้อุ้มลูกให้ดูเหมือนกับพี่นางพี่นางหน้า
คนที่ตายท้องกลมอะนะคะ วิญญาณจะเฮี้ยน
ก็เลยถ้าพาเด็กออกพระอาจารย์ก็ให้เผาได้
จะเล่าต่อกันมาอะไรประมาณนี้นะว่าพอไปโพลเพลแล้วก็จะเจอแกว่งลูกมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
จ้ะนั่นแหละก็เลยทางนี้ก็เลยว่าเออไม่ต้องทำแบบนั้น
กลัว ถ้าคนนี้กลัวไม่กล้าผ่านนะถ้าว่าโพเพแล้วไม่กล้าผ่าน
มีช่วงเวลาด้วยนะฮะว่าช่วงเวลาไหนที่แบบว่าจะผ่าได้หรือไม่ได้
อาจารย์แจ็คพันศพและก็ หมอพันธุ์เนี่ยนะฮะ
สัปเหร่อที่มาช่วยกันผ่าศพออกจากท้องของแม่ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นความเชื่อของชาวอีสานนั่นแหละ
ถ้าตายทั้งกลมแล้วเอาไปฝังเลยหรือว่าเผาเลยเนี่ยเขากลัวจะเฮี้ยน
นี่นะฮะไม่มีใครกล้าทำให้หรอกก็อยากจะฝากถึงทางโรงพยาบาล
ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยโรงพยาบาลพอจะช่วยผ่าให้เอาร่างของทารกออกจากร่างของแม่หน่อยได้ไหม
จะได้ไม่ต้องยุ่งยากแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่ว่าสัปเหร่อทุกคนจะทำพิธีแบบนี้ได้
อันนี้ก็เป็นในมุมของสัปเหร่อแล้วก็อาจารย์แจ็คพันศพนะที่เขาฝากบอกมาแบบนี้นะครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็อย่างที่บอกว่าเขาก็มีเหตุและผลของเขาเหมือนกัน